คุณผู้ชมครับเราขอเปลี่ยนบรรยากาศมาที่เรื่องของดวง
เรื่องของโชคชะตากันหน่อยค่ะนะส่งท้ายปีเราควรจะแก้เคล็ดอย่างไร
เป็นของคู่กันนะ ส่งท้ายปีต้องตรวจดวงกันหน่อยแน่นอนครับ
ปีหน้าจะดีไม่ดียังไง ถูกต้องเมื่อวานเนี่ยหมอช้างเขาเปิดสี่ดวงไปแล้ว
สี่กลุ่มสี่กลุ่มดวงดีดวงกลางดวงแรงแล้วก็ดวงพ้นเคราะห์
ผมเนี่ยพ้นเคราะห์ราศีมังกรนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ย
มีเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงเอาเลิกเอาชัยรับปีใหม่ของทั้งสิบสองราศี
ราศีไหนต้องทำอะไรกันบ้างไปฟังครับ ธรรมชาติของมังกรเนี่ย
เป็นราศีธาตุดินที่หนักที่สุดนะเนี่ยการทำบุญด้วยธาตุดินเนี่ย
ก็คืออะไรที่เป็นเรื่องของอาคารสิ่งปลูกสร้าง นะครับ บางคนอาจจะไป
ตามวัดอาจจะมีให้บริจาคที่ดินนะฮะหรือว่ามีมูลนิธิโรงพยาบาล
นะครับโรงเรียนนะครับช่วยสร้างอาคารโบสถ์วิหารอะไรทั้งหลายเนี่ย
ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความมั่นคงที่ดีสำหรับคนสองราศีนี้ครับ
สำหรับคนที่เกิดในราศีกุมเนี่ยการทำบุญเนี่ยคุณควรจะต้อง
มันทำบุญเยอะๆบริจาคเวลามีโชคคือได้ปุ๊บแล้ว
รับบริจาคทันทีเพื่อไม่ให้มันเป็นทุกขลาภ
เพราะบางคนเนี่ยได้มาแล้วเดี๋ยวผัดวันประกันพรุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาเรื่องทุกขลาภตามมาโลโก้ของราศีมีนเนี่ยนะครับ
ก็คือรูปปลาสองตัวนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเป็นราศีธาตุน้ำนะฮะ
ดังนั้นการทำบุญเกี่ยวกับธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเนี่ยฮะ
การทำบุญทางน้ำนะครับการปล่อยสัตว์น้ำนะครับ
หรือราศีมีนก็จะถูกโฉลกกับพวกโรงเรียนนะครับหรือว่าวัดหรือเรื่องการศึกษานะครับ
ก็จะส่งผลดีสิ่งที่แนะนำราศีเมษก็คือว่า
ควรจะต้องไปทำบุญหรือว่าไปไหว้สถานที่ที่มีความมั่นคงนะฮะซึ่งเราก็จะชอบศาลหลักเมืองนะฮะ
โดยเฉพาะใครที่อยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับเพราะว่าหลักเมืองของเมืองไทยเนี่ยตั้งในราศีเมษเลยนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับหรือใครที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพอาจจะไปไหว้หลักเมืองตามจังหวัดของเรา
เพราะถือว่าเป็นสถานที่แห่งความมั่นคง แล้วก็จะได้ลดความผันผวนของดวงที่เกิดขึ้นในปีนี้ได้
คำแนะนำก็คือเมื่อดวงเรื่องคู่ดีเนี่ยก็ต้องทำบุญอะไรที่เป็นคู่คู่ นะครับของที่เป็นคู่กันเช่นแจกันถวายเป็นคู่นะครับ
คนโบราณก็ชอบให้ถวายรองเท้าบุญด้วยรองเท้าแตะนะให้เดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
แว่นตาผมก็มีแค่แบบมีบริจาคแว่นตานะครับแว่นตาก็เป็นคู่เหมือนกันเพราะว่ามีเลน
ข้างเดียวดูไม่ได้ต้องใช้สองข้างนะครับตะเกียบช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ยคือของที่มีความเป็นคู่กันเนี่ยก็จะเหมาะกับราศีพฤษภ
คำแนะนำสำหรับราศีเมถุนก็คือว่าการทำบุญด้วยแสงสว่างนะครับเพราะว่าคุณเจอดวงดาวแห่งเงาจริงๆพระราหูเนี่ย ไม่ได้มีจริงนะฮะ
คือมันเป็นเงาเป็นจุดตัดของโลกพระอาทิตย์พระจันทร์นะครับดังนั้นชีวิตเราเมื่อเจอเงาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเติมแสงสว่างให้มากขึ้น
การทำบุญด้วยแสงสว่างเช่น บริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะครับบริจาคหลอดไฟหรือว่าการให้แสงสว่างที่ดีที่สุดก็คือการให้ปัญญากับคน
กรกฎเนี่ยอยู่ในกลุ่มของราศีธาตุน้ำนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะไปทำบุญในช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับทางน้ำทั้งหลายนะครับ
วัดที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับอาจจะไม่ต้องถึงขั้นขึ้นเรือไปก็ได้นะฮะแต่คืออะไรที่มีความเป็นน้ำเกี่ยวข้องนะครับหรือใครที่ชอบปล่อยสัตว์น้ำก็ดีแต่แนะนำว่าก็ปล่อยแบบ ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยด้วยศรัทธาเดี๋ยวต้องปล่อยแบบคนที่มีปัญญาหน่อยคืออะไรมันอยู่น้ำตื้นน้ำลึกอะไรมันไปทำลายระบบนิเวศก็อย่าไปทำนะก็หาข้อมูลเพื่อทำแล้วให้มันได้บุญจริงๆสำหรับเคล็ดในการเสริมดวงของราศีสิงห์เนี่ยนะครับคือราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่มีโชคจริงๆมีโชคเรื่องอสังหามีโชคลาภบ้างเล็กน้อยนะครับดังนั้นการทำอะไรที่เกี่

ก็ต้องทำบุญที่มันแบบเป็นสาธารณประโยชน์หน่อยนะครับคือทำไปแล้วคนได้ใช้จำนวนมากๆนะครับโรงเรียนศาลาพักริมทางอาคารโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะครับคือทำให้เป็นประโยชน์กับคนเยอะๆเนี่ยโชคจะได้เข้ามาสู่ตัวเราเยอะขึ้นใครที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยแนะนำว่าควรจะทำบุญแบบที่อาศัยความสามัคคีของคนนะครับเช่นพระ
ฐินผ้าป่าสามัคคีคืองานบุญที่ต้องบอกบุญกันเยอะๆอันนั้นเนี่ยจะส่งผลดีแล้วก็ทำให้เหมือนกับเป็นการขยายโชคที่ดีให้กับตัวเราครับธนูแนะนำว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนคือเรื่องสุขภาพ

ชีวิตเนี่ยจะต้องหยิบจับอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
นะครับดังนั้นฝากดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองนะครับ
ไม่มีวัตถุมงคลอะไรที่ทำให้เราสุขภาพดี

ยวข้องกับยารักษาโรคยาสามัญทำบุญกับโรงพยาบาล
นะครับอันนี้ก็จะดีสำหรับราศีธนู

เห็นไหมทำบุญเสริมเป็นคู่ใช่ไหมครับ
ก็เสริมราศีเสริมดวงกันไปเพื่อความเป็นสิริมงคล
จากนี้หมอช้างยังอวยพรปีใหม่

สิ่งใดที่คิดที่ดีที่ชอบในธรรมเนี่ยครับ
ก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะครับ
แล้วก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าในปี หกสอง นี้นะครับ
จะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ

เพราะผมเชื่อว่าใครที่ตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยแหละครับ
รับรองว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดี
สำหรับทุกราศีและก็ทุกคนได้อย่างแน่นอนครับ โอ้อวยพร ครบเลยอย่าลืม ทำเป็นคู่ นะครับ นะของผม นี่ต้องไปสร้างอาคารสร้างโรงเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคล นะฮะ คุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูเป็นการเสริมดวงนะฮะในช่วงของปีใหม่แบบนี้จากหมอช้างนะครับ ค่ะ ขอบคุณ มาก แน่นอนค่ะ อา นะ คะ